กรณีที่มีพระสงฆ์พระครูรูปหนึ่ง
ปีนขึ้นไปบนเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์สูงนะครับ
แล้วก็ไปโอ้โหเอาไม้กระดานไปเอาขึ้นไปด้วยนะครับ
แล้วก็หอบสัมภาระหอบอาหารบางส่วนขึ้นไป

หลายคนเป็นห่วงเพราะว่าพระครูเนี่ย
อยู่ข้างบนทั้งนอนค้างคืน
ตากแดดตากลมตากฝนอยู่ข้างบนแบบนั้น
แล้วก็มีความพยายามที่เจ้าหน้าที่จะเข้าไปเกลี้ยกล่อมนะครับ
พระครูยอมที่จะปีนลงมา
ท้ายที่สุดแล้วพระครูยอมปีนลงมาแล้วนะครับ
หลังจากอยู่บนเสาส่งสัญญานั้น
โอ้โหข้ามวันข้ามคืน
เพราะว่าปีนขึ้นไปนี่ประมาณเก้าโมงเช้าวันพฤหัส
แล้วก็ลงมาเมื่อวานนี้ช่วงเย็นใช่ไหม
ใช่ฮะนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่พยายามเข้าเจรจา

ให้พระครูประหลัดธีรธนัทณฤทธาเนี่ย

ประธานสงฆ์สำนักปฏิบัติธรรมพุทธชะยันตรี
ครองผ้าจีวรพร้อมอัฐบริขารและอุปกรณ์เซฟตี้สำหรับปีนที่สูง
ปีนขึ้นไปนั่งอยู่กลางเสาอากาศ
ซึ่งอยู่สูงจากพื้นดินประมาณยี่สิบเมตร
โดยนั่งอยู่บนกระดานไม้หนึ่งแผ่นเท่านั้นเองนะครับ
แล้วก็มีขวดใส่น้ำในถุงย่าม ห้าถึงหก ขวด
โดยพระครูได้เรียกร้องเรื่องของที่ดินในพื้นที่
ก็คือในพื้นที่ของสำนักปฏิบัติธรรมนะครับ
บอกว่าในพื้นที่สำนักปฏิบัติธรรมเนี่ย

เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลาเกลี้ยกล่อมนานกว่า หก ชั่วโมงนะครับ
ก็ยังไม่มีท่าทีว่าพระครูจะลงมาแต่อย่างใด
แต่พระครูก็ได้มีการตะโกนพูดคุยกับทั้งเจ้าหน้าที่
กับทางเจ้าอาวาสแล้วก็จากทางเจ้าหน้าที่ธนาคารด้วยนะ
คือหลายต่อหลายครั้งและทุกครั้งในการพูดคุย
บางทีส่งจดหมายเข้ามาไงก็จะเอากระดาษห่อกล้วย
แล้วก็ทิ้งลงมาก็จะเขียนข้อความต่าง

ใช่เป็นข้อความต่างที่เขียนบอกว่าเนี่ย
มีปัญหาเรื่องของที่ดินและตัวพระครูเองก็ถูกฟ้องร้องนะครับ
กลัวจะต้องติดคุกนะฮะดังนั้นขอเจรจาไก่เกลี่ยกับทางธนาคาร

พระครูประหลัดธีระธนัทนฤทธายอมลงจากเสาแล้วนะครับ
หลังอยู่บนเสามากกว่า สามสิบ ชั่วโมงตั้งแต่
วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
โดยท่าทีของพระครูเนี่ยอ่อน อ่อนแรงนะครับ อ่อนแรง
แล้วก็โอนอ่อนตามนายมณัฐเติมธนศักดิ์นะครับ
หนึ่งในลูกศิษย์ที่เข้ามาปฏิบัติธรรมในสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้

ขอเป็นตัวแทนเข้าพูดคุยเจรจา
โดยมีการยื่นข้อเสนอว่าจะช่วยกันประดมทุนขึ้นมาหนึ่งก้อน
จำนวน สามถึงห้า ล้านบาท เพื่อนำไปซื้อที่ดินตรงนี้แหละ
ตรงสำนักปฏิบัติธรรมพุทธชะยันตรีนี่แหละนะครับ
โดยใช้เวลาเกลี้ยกล่อมนานประมาณ สามสิบ นาทีครับ
โดยลูกศิษย์ลูกหาคนนี้นายมณัฐเปิดเผยว่า
ขณะนี้อยู่ระหว่างการรอเจรจากับธนาคารในวันจันทร์ที่จะถึงนี้
เนื่องจากศาลได้มีคำสั่งทางคดีไปเรียบร้อยแล้ว
โดยจะมีการเจรจาขอใช้สิทธิ์การทำสัญญาต่อ
พร้อมระดมทุนบริจาคกับลูกศิษย์และเพื่อน
จำนวน สามถึงห้า ล้านบาทนะครับเพื่อที่จะมา ผ่อนจ่ายให้กับธนาคารนั่นเองนะครับ
หลังจากที่พระครูยอมลงสู่พื้นล่าง
เจ้าหน้าที่ตำรวจสนธรรมศาลาก็ได้เชิญตัวพระครูไปที่สนธรรมศาลา

คือหมายจับสารจังหวัดตลิ่งชันลงวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อย
ในข้อหาจงใจขัดคำบังคับของศาล
โดยพันธ์ตำรวจเอกภูมิทัศน์โคสิตวนิชพงศ
ภูมิกับสนธรรมศาลาบอกว่า
พนักงานสอบสวนได้อนุญาตให้ประกันตัวในชั้นสอบสวน

แล้วก็นัดอีกครั้งในเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม
เพื่อนำตัวไปส่งฟ้องที่ศาลจังหวัดตลิ่งชันต่อไป
ก็เป็นเรื่องของปัญหาที่ดิน

ที่ดินของสำนักปฏิบัติธรรมจึงเป็นที่ดินของเอกชน
แล้วเขาก็ฟ้องร้องเรียกร้องเอาคืน
ดังนั้นตอนนี้ก็ต้องมีการต่อสู้คดี
หรือว่าลูกศิษย์ลูกหาบอกว่าจะไประดมทุนมาหลายล้านบาท
เพื่อที่จะมาซื้อที่ดินตรงนี้